ตอนนี้หนึ่งสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากที่สุด

คือเรื่องของการระบายน้ำในถ้ำ
เมื่อวานผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายบอกแล้วว่า
ถ้าเป็นไปได้อยากระบายน้ำให้อยู่ในระดับที่ติดพื้นถ้ำเลย

ไปดูสถานการณ์กันหน่อยนะคะว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างแล้ว
พูดคุยกับดรธเนธวีรสิริ
นายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยอยู่ในสายกับเราแล้ว

สถานการณ์ระบายน้ำวันนี้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วคะ

เพียงแต่ว่าเราห่วงว่า

เติมแบบเมื่อเหตุการณ์วันพุธที่แล้วเนี่ยเรา
เดี๋ยวเราจะระบายได้ช้า
คือพูดง่ายระดับน้ำจะลดช้าครับ
สองถึงสามเท่าอาจจะกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับน้ำลดลงตามลำดับ
แต่เพื่อกันเหนียวเราก็เลยมาดูว่าตรงไหนมันจุดเติมน้ำเข้าถ้ำบ้างหรือเปล่า

ต้องดูจุดที่มันจะเติมเข้าไปในถ้ำด้วยนะครับ เราก็เลยมาดูที่ท้ายน้ำว่ามีจุดไหน ค่ะ
จากจากนักธรณีวิทยาได้ดูแล้ววิเคราะห์น่าจะมีจุดสำคัญอยู่จุดหนึ่ง
อยู่ท้ายน้ำใกล้ใกล้ถ้ำที่ผมสำรวจเมื่อวานสองวันสามวันที่แล้วอะฮะ เอ่ ค่ะ
ก็เลยมาตรงนี้อีกรอบนึงแล้วมาดูว่าเราจะทำบายพาร์ทน้ำได้ไหม
นะครับทำอย่างไรนะครับเราเคยทำที่ผาหมีสำเร็จมาแล้ว
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็น่าจะทำได้เช่นเดียวกัน บายพาสในที่นี้คือ
คือการเบี่ยงทางน้ำใช่ไหมคะดรธเนธ เอ่อคือน้ำเนี่ยครับ
ถ้ามันจะไหลเข้าโพรงได้มันมีสองประเภทคือไหลเข้าโพรงโดยตรงเลยไหล
เข้าถ้ำตรงเลยตามองเห็นอีกประเภทหนึ่งคือมันอยู่ใต้ดินแล้วเรามองไม่เห็น
ไอ้ประเภทหลังเนี่ยที่น่ากลัวเพราะว่าถ้าเกิดน้ำที่ไหลมาอยู่อยู่
เราก็เห็นไหลตามลำทานที่ไหนได้มันแบ่งครึ่งหนึ่งลงไปในในด้านล่างแล้วไปเข้าถ้ำเนี่ย
เรามองไม่เห็น เพราะฉะนั้นเขาก็เลยใช้หลักการตรวจสอบว่าปริมาณน้ำอ๋อ
ค่าปริมาณน้ำที่ไหลต้นน้ำกับท้ายน้ำซึ่งเป็นลำทานที่อยู่ท้ายถ้ำเนี่ย
ค่ะ มันเท่ากันไหมปรากฏว่ามันไม่เท่ากันมันหายไป หายไปเยอะ อืม
เพราะฉะนั้นมันหายไปเยอะเนี่ยแสดงว่ามันอาจจะมีซิงค์โฮที่ไหลลงไป นะครับ ค่ะ
ก็คือรูที่ทำให้น้ำไหลลงไปข้างล่างแล้วไหลลงไปข้างล่างมีโอกาสไหลเข้าถ้ำได้เยอะเนี่ย
เราถ้าเราจะจะไม่ให้มันไหลเข้าถ้ำเนี่ยเราทำยังไง
เราก็ทำบายพาสซะข้ามข้ามรูนั้นไปเลย ให้น้ำไหลข้ามไปเลย
ไม่ไปผ่านไอ้ตัวซิงโฮ น้ำที่ไหลต้นทางกับปลายทางจะมีปริมาณเท่ากัน อ่า ค่ะ
มันก็จะไม่เติมเข้าไปในตัวถ้ำ มันก็จะช่วยลดภาระ
เรื่องของการสูบน้ำน้ำก็จะลดเร็วขึ้นอันนี้หลักการทางวิชาการเป็นอย่างนี้
ค่ะ ตอนนี้ผมก็มาดูผู้เชี่ยวชาญเขาว่าเขาจะวางกำหนดจุดยังไง
แต่เนื่องจากผมเดินเส้นทางนี้บ่อยมากเขาก็เลยบอกว่าให้ผมช่วยมาดูหน่อย
ผมก็เลยต้องพามานะครับแต่ว่านี่คือจุดหนึ่งที่ผมเห็นด้วยนะครับ
ว่าอยากให้ทำแบบนี้นะครับ ค่ะดรธเนศคะจากนับนาทีนี้ไปก็คือจะมีการวิเคราะห์ว่าจะทำอะไรอย่างไร
จนถึงขั้นตอนที่เสร็จสิ้นการทำบายพาสตรงจุดนี้จุดที่เป็นห่วงเนี่ย
ประมาณกี่วันคะ วันเดียวเสร็จ วันเดียวเสร็จนะฮะ ครับวันเดียวเสร็จ
แต่ว่าเราเราเหมือนเป็นภารกิจเสริมที่จะทำให้หน่วยหลักเขาทำงานได้อย่างสะดวก
นะครับเพราะว่าน้องตอนนี้เราก็ทราบว่าเขาอยู่ตรงไหนมีพิกัดชัดเจน
แล้วก็ มีแพทย์มีหน่วยหน่วยทหารที่ จัดจัดอาหารจัด
กำลังบำรุงเข้าไปดูได้นะครับเข้าไปให้น้องน้องเขาได้
เราสบายใจไปเปราะไม่เหมือนไม่เหมือนสองสามวันที่ผ่านมานี่
Pressure เยอะ เราไม่รู้อยู่ไหนใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นทุกทิศทุกทางก็กระหน่ำช่วยกันอย่างเต็มที่แต่ตอนนี้เรารู้แล้ว
แล้วก็โฟกัสไปที่จุดเดียวนะครับส่วนเรื่องใบพัดนี่ก็เป็นเรื่องเสริมแน่นอน
แล้วก็จะเป็นประโยชน์มากนะครับเพราะฉะนั้นเราผมผมก็มาดูตรงนี้นะครับ
ก็คิดว่าภายในวันหนึ่งน่าจะเรียบร้อยครับ ค่ะดรธเน
คะตอนนี้ระดับน้ำในถ้ำเนี่ยมันประมาณ
สูงประมาณสักเท่าไหร่พอจะทราบไหมคะ ผมไม่ทราบความสูงแต่มันลดทิ้ง
ล่าสุดมันลดลงไป สองเซนสามเซนประมาณนี้นะครับ
แต่ระยะมันสั้นมากนะครับผมไม่ได้จับว่าเป็นปริมาณเท่าไหร่
เดี๋ยวจะวางหูเสร็จผมจะลองเช็คดูอีกรอบ
ได้ค่ะ ก็เท่ากับว่าถ้าสมมติว่าไม่มีฝนตกลงมาเติมเนี่ย ครับ
แล้วก็ยังสูบน้ำได้ระดับนี้ภายในวันเดียวน่าจะเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ก็น่าสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับหรือไม่อย่างอย่างช้าสุดก็วันพรุ่งนี้
แต่ยังไงก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับฝนนะครับ

ขึ้นอยู่กับฝนแต่ยังไงก็แล้วแต่ปริมาณการสูบน้ำ
ทำได้ดีมากกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมากนะครับ
จนมีความรู้สึกว่าเราก็พอใจกับจุด ปริมาณที่น้ำโดนที่น้ำถูกสูบออกมานะครับ
ค่ะดรธเนศค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีรายงานจากผู้สื่อข่าวในพื้นที่

คือปริมาณฝนที่ตกลงมานี่ไป กระทบกับการระบายน้ำมากน้อยแค่ไหนคะ
เอาเฉพาะช่วงเช้า ปกติแล้วเนี่ยจะไม่เห็นผลภายในระยะเวลา
เท่าที่ผมสังเกตเมื่อวันพุธที่แล้วผมอยู่ในเหตุการณ์เนี่ย

หยุดตกอยู่ประมาณสองชั่วโมงแล้วนะครับ
ถ้าอย่างนี้ก็ต้องรอเช็คดูประมาณสักสี่ทุ่มอะไรอย่างนี้ฮะ

แต่ปริมาณยังไม่มากครับปริมาณที่ฝนตกมาเมื่อเช้านี้
แต่ตอนนี้ฟ้าสภาพเป็นยังไงคะสภาพอากาศ

ค่ะ ดรธเนศคะและจุดหลักๆล่ะคะ
เพิ่มเติมอะไรบ้างไหมคะให้มันเร็วขึ้นมากกว่านี้อีก
ตอนนี้เขาพยายามที่จะเพิ่มเรื่องการสูบน้ำให้มากขึ้นนะครับ

ตรงนั้นเราติดต่อกันอยู่ก็ทราบอยู่ว่าเขากำลังพยายามเร่งตรงนั้นนะครับ
แต่ตอนนี้ผมไม่ได้เข้าไปครึ่งวันเช้าไม่ได้เข้าไปเลยฮะ
ดรธเนศคะจากจากที่ดรธเนศกะปริมาณน้ำกับเครื่องสูบน้ำที่มีอยู่ต่าง
เจาะบาดานที่มีอยู่ มองว่าอยากจะได้อาสาสมัครเพิ่มเติมไหมคะ?
จริงท่านใดก็ตามที่จะมาเป็นอาสาสมัครมาได้เลยนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถามว่าพอไหม ผมผมไม่กล้าประเมินเพราะไม่ได้เป็นคนดูแลทางด้านนี้นะครับ
แต่ในส่วนของผมเนี่ยก็ถือว่ามากพอมีวิศกรอาสาเข้ามาช่วยเยอะนะครับ
แล้วที่ไม่ใช่วิศกรอาสาหน่วยงานทหารอันนี้เขาพร้อมช่วยอยู่ตลอดเวลา
ที่สำคัญต้องขอขอบคุณกำลังเสริมต่างที่เป็นกำลังรองลงไป
ก็คือไม่ได้รับภารกิจพวกนี้เช่นแม่บ้านนะครับ
คนทำอาหารนะครับอัธยาศัยคนไทยเรานี่สุดยอดค่ะ
ผมเห็นมาตั้งแต่สมัยซึนามิ ครับวันนี้ต้องชื่นชมจริงๆครับอืม
คิดว่าก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งที่ได้เจอพี่น้องคนไทยทำช่วยเหลือกันแบบนี้ครับ
ถ้าเกิดว่าตอนนี้ทีมปฏิบัติงานมีจำนวนเพียงพอนะคะ

ขอบคุณข้อมูลนะคะ
ขอบคุณดรธเนธวีรสิริค่ะนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะคะ
ท่านก็ทำงานตลอดทุกวันทั้งวันจริง
เป็นข่าวดีนะคะที่ได้ฟังเพราะท่านบอกว่าระบายน้ำได้ดี
ดีกว่าวันพุธที่แล้วที่ฝนตกหนักจนน้ำท่วมทุกคนต้องถอยออกมาถึงนอกถ้ำ
อันนั้นตกสองวันสองคืน
เท่าแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่ถามท่านไป
รธเนศบอกว่าเดี๋ยววางสายจากเราแล้วจะลองไปเช็คดูว่าตอนนี้ระดับน้ำในถ้ำเหลือเท่าไหร่
ถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวได้คุยกับท่านอีกแน่นอน